คุณผู้ชมมาดูเรื่องราวของความฝันหน่อย
ใครที่ฝันแล้วเป็นจริงบ้าง

ทั้งมีและไม่มีก็ไม่รู้รู้แต่เรื่องนี้
เขาฝันแล้วเป็นจริง ฝันแล้วมันน่าขนลุกจริงๆค่ะ เหรอ

ฝันว่าเจอผู้หญิงใส่ชุดไทยสีชมพูนะคะ
ดอกไม้สีขาวที่ใบหู
แล้วมาบอกว่าจมอยู่ในคลองชลประธานแห่งนี้มานานถึงเจ็ดสิบสองปีแล้ว
พอตเรื่องแบบนี้ผมเดาได้เลย

นี่ไงคะก็เลยมีการนำรถแบ็คโฮขนาดใหญ่มาขุดต้นตะเคียน
ได้ถึงสามคนโอบยาวประมาณสิบหกเมตรจมอยู่ในคลองแห่งนี้
และผู้ที่ฝันก็คือนายสำรานหนูมหันอายุห้าสิบเก้าปีเป็นเจ้าหน้าที่ชลประทานนั่นเองนะคะ
พี่เขาจะว่ายังไงอ้าวเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
เขาไปเข้าฝันผมว่าเขาจะไปอยู่ที่วัดต้นตะเคียน
ผมก็เลยไปวัดใหม่โคกมรุมแล้วก็ไปเจอเขาพอดี
พอตื่นขึ้นมาพี่เขาก็ไปตามหานะว่าวัดไหนนะมีแม่ตะเคียนอยู่
ปรากฏว่าไปพบว่าที่วัดโคกมรุมมีแม่ตะเคียนถึงสามสิบแปด
ต้น สามสิบแปดต้นคุณชนะเยอะมาก เดี๋ยวนะกี่ต้นนะ
ก็เลยให้กรรมการวัดเนี่ยไปลองตรวจสอบดูนะคะว่าที่คลองชลประทานหมู่เจ็ดมีไหมอย่างไร
พอไปตรวจสอบก็เจออยู่จริง
เห็นไหมฝันว่ามีผู้หญิงใส่ชุดไทยมาบอกแล้วก็ไปขุดค้นดูเจอต้นตะเคียนจริงอะ
แต่เอาอย่างนี้คุณผู้ชมมันไม่รู้หรอกนะว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไง
แต่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
เล่าสู่กันฟังถ้าใครอยากจะไปดูด้วยตาตัวเองก็
อยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะคะ